นัดที่ สิบสอง ครับ ธรรมศาสตร์ยังบลัดทีมน้องใหม่นะครับ
ซึ่งเป็นแชมป์มาจากดิวิชั่นหนึ่ง ชุดสีเหลืองนะครับ
เปิดบ้านเจอกับแบงคอก บี ที เอส อัศวินเมืองหลวงครับ
แบงคอกทีมเยอะเริ่มต้นได้ดีครับนำไปก่อน สองศูนย์ จากมูฮัมหมัดอุสมานมูซา
นาทีที่เก้าแล้วก็ธนโชธเสาะแสวงนะครับ
ยิงฟรีคลิกจังหวะนี้นาทีสิบสี่
จากฟรานซิสโกแจ็คซันนาที สิบสี่ เช่นเดียวกันครับเสียปุ๊บได้คืน
และอีกหนึ่งประตูได้จากการซ้ำของศักดิ์ระพีโพแตงนาทีสามสิบสี่
จบเกมคู่นี้เสมอเฉยเลยครับ สองสอง ธรรมศาสตร์ยังบัตรอยู่อันดับแปดมีสิบหกคะแนน
ส่วนแบงคอกยังรั้งอันดับหกมีสิบเจ็ดคะแนนครับ
ฟอร์มรูดลงเรื่อยนะครับแบงคอกอย่างไม่เสมอต้นเสมอปลายครับ
อีกคู่ไปดูสิงห์สมุทรสาครชุดสีเหลืองครับ
เปิดบ้านเจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เริ่มเกมแค่สิบห้าวินาทีครับเจ้าถิ่นออกนำ หนึ่งศูนย์ ดูสิครับ
เขี่ยบอลปุ๊บ จ่าย สองสาม ทีได้ประตูเลยครับ
ลูกยิงของสิทธิชัยประสงค์สินครับพลิกแล้วยิง
ครึ่งแรกนำลูกเดียวครับจากนั้นครึ่งหลังนาทีสามสิบห้ามอภาค
เล่นพาวเพย์ครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งจากอักขพลกล่อมเกลี้ยง
และสมุทรสาครมานำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองหนึ่ง นาทีสามสิบเจ็ดท้ายเกมจากธนาทิพย์แสงสัง
อีกสองนาทีคือจะหมดเวลาแล้วนะครับนาทีสามสิบเก้า
หมอภาคเล่นพอเพย์ครั้งแล้วพวกเขาตีเสมอได้ครับ
อากพลกล่อมเกี้ยงเจ้าเก่าครับ สองสอง โอ้งานเข้าเลยครับ

จะต้องยิงประตูเพื่อสามคะแนนให้ได้แล้วเจ้าบ้าน ได้ประตูครับโอ้โหนาทีสุดท้ายครับ
เสียปุ๊บได้คืน วิรยุทธ์วนเชียงรากครับ
ทำประตูให้กับสิงห์สมุทรสาครเฉือนชนะ สามสอง เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า คะแนนครับ
ขึ้นมาอยู่ที่สองชั่วคราวส่วนมภาคมีสิบแต้มรั้งอันดับสิบสองครับ
ผลอีกหนึ่งคู่ในศรีสะเกดเสมอกับห้องเย็นท่าข้ามไป สามสาม ครับ
และวันนี้มีการแข่งขันอีกสี่คู่บ่ายสองโมงครึ่งครับ
คือไฮไลท์สองคู่ที่มีการถ่ายทอดแล้วที่เหลือบนหน้าจอก็ดูกันได้สองคู่นะครับ
มีสุราชเจอกับบางกอกซิตี้นะครับแล้วก็ศรีสะเกดจะเจอกับทางเกษมบัณฑิตนะครับ